นั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกราน
เราก็ยังอยู่ในช่วงของเจ็ดวันอันตรายอยู่นะครับ

เพราะว่ารถทัวร์โดยสารจากอุดรธานีมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ

ปรากฏว่ารถเกิดไฟลุกไหม้ย่างสดห้าศพภายในรถนะครับ
มีคนที่รับบาดเจ็บอีกสิบกว่าราย
แล้วก็มีคนหนีรอดจากเหตุการณ์นี้ลงมาได้บ้างนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุที่น่ากลัวนะครับ
เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนยี่สิบห้าเมื่อคืนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถทัวร์

ก็พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้รถทัวร์โดยสารสองชั้น
บนถนนมิตรภาพบ้านหนองขามตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
โดยเพลิงได้ลุกไหม้รถทัวร์โดยสารจนเสียหายทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยได้รีบนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บ
ที่หลบหนีออกมาจากรถทัวร์ที่เกิดเพลิงไหม้

ส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิรินทรและก็โรงพยาบาลขอนแก่น
แต่ทีนี้ตอนที่มันเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวาย

ก็นักข่าวก็เข้าไปทำข่าวแล้วก็ถาม
มีคนติดอยู่ภายในรถหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปตรวจสอบภายในซากรถ
คุณดูสิ กลายเป็นซากจริงนะฮะ
ขึ้นไปดูทั้งชั้นสองของรถทัวร์
แล้วก็ลงมาดูที่ชั้นล่างของรถทัวร์
ปรากฏว่าพบร่างผู้เสียชีวิต

มีผู้เสียชีวิตบนชั้นสองของรถทัวร์คันนี้สี่ศพ
แล้วก็ชั้นล่างด้านหลังอีกหนึ่งศพนะครับ
โดยสองในห้าของผู้เสียชีวิตเป็นเด็ก

มีทั้งหมด สิบสอง รายนะครับ
จากการสอบปากคำนายพัศดีคำดอน

ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟคลอกนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่ารถทัวร์คันดังกล่าวนี้
เป็นของบริษัท สี่ศูนย์เจ็ด พัฒนาทัวร์เดินทางออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุดรธานี มุ่งหน้าปลายทางสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีผู้โดยสาร
รวมพนักงานในรถคันนี้ สามสิบสี่ คน

ล้อของรถด้านหลังขวาเกิดระเบิด

จากนั้นคนขับพยายามที่จะเข้าจอดชิดข้างทางด้านซ้าย
เพื่อเปิดประตูให้ผู้โดยสารลงแต่ไม่ทันการครับ

แล้วก็เพลิงลุกไหม้โหมกระหน่ำจากห้องเครื่องด้านหลัง
แล้วก็เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะครับ
มีผู้โดยสารบางคนที่วิ่งหนีลงมาได้ทัน
แต่บางคนก็ไม่สามารถที่จะลงมาจากรถได้นะครับ
ล่าสุดพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีนี้นะครับ
แล้วก็เดินทางไปที่โรงพักษ์สพบ้านแฮด
เพราะว่าที่นี่เป็นที่เก็บซากรถทัวร์คุณดูสิ
โอ้โหเพลิงเผาไหม้จนเสียหายเลยนะครับ
แล้วก็ส่วนพื้นที่การจราจร
ถนนที่เกิดเหตุก็มีการเคลียร์ช่องทางการจราจรนะฮะ
เพื่อให้รถนั้นสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ
ตอนนี้รออยู่ฮะรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสี่
ภูทรจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยวิศวกรขนส่ง
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ร่วมกันตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงนะครับ
เบื้องต้นก็จากการสอบปากคำพนักงานขับรถนะครับ

บอกว่าขณะที่ขับรถมุ่งหน้าเข้ามาถึงช่วง
ก่อนเข้าเขตอำเภอบ้านแฮดเพียงสองร้อยเมตร
ยางรถด้านหลังฝั่งขวาเกิดระเบิดเสียงดัง
แล้วก็เห็นแล้วฮะมีไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
จากนั้นคนขับพยายามที่จะประคองรถ

แต่ว่าไฟที่ลุกไหม้นั้นมันลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ทำให้มีผู้โดยสารลงจากรถไม่ทันนะครับ
ขับมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ

พยายามจะขับรถชิดซ้ายนะครับ

ก็ ปล่อยเปิดประตูให้ผู้โดยสารลงนะครับ
ระหว่างนั้นก็ เกิดระเบิดได้ยินเสียงระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ตำรวจก็ได้มีการนำไปตรวจ

รวมถึง สารยาเสพติดต่างนะครับก็ปรากฏว่าไม่พบนะครับ เออนะครับก็
ตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับไม่พบนะฮะ
รวมถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจนะฮะยังคงต้องรอคุณ
รอเรื่องของการพิสูจน์หลักฐาน

แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบ
แต่ทีนี้ครับเรื่องของสภาพรถได้รับการตรวจบ้างหรือไม่
ทางด้านของพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์เปิดเผยบอกว่า
รถคันดังกล่าวได้รับแจ้งจากทางขนส่งและก็ทางบริษัท
ว่ารถคันนี้มีการตรวจสอบสภาพ
เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็พอเราถามเรื่องของยางล่ะ
ทางบริษัทรถได้มีการเปลี่ยนยางตรวจสอบสภาพยางหรือไม่
เขาบอกรถคันนี้ก็เพิ่งจะเปลี่ยนยางช่วงก่อนเทศกาลสงคราน
แล้วก็นำมาให้บริการแก่ประชาชน
ในการตรวจสอบสภาพรถว่าเกิดจากอะไรกันแน่
โดยเฉพาะพวกล้อพวกยางอะไรเหล่านี้
เบื้องต้นนะครับมีการแจ้งข้อกล่าวหาแก่พนักงานขับรถ
คือขับรถจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบหาสาเหตุต่าง

ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ

แสดงความเสียใจกับญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ